อันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ร้านเหล้าแล้วแต่เป็นบ้านหลังหนึ่ง
เพื่อนบ้านบอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้านรายนี้
อีกคนนึงโหเสียงดังตลอดตั้งวงกินเหล้า
จนกระทั่งนำไปสู่วันเกิดเหตุเป็นคลิปอย่างที่เห็นค่ะ
ได้ยังไง
แต่ดูเหมือนจะเคลียร์กันแล้วไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ก็ดูท่าทางจะมีปัญหากันแบบนี้นะคะ

ตรงนี้เกิดขึ้นที่แถวตลาดบางประกอบนะคะ
ผู้ชายคนที่ใส่แว่นแล้วก็มีผู้หญิงด้วยนะคะ
อยู่ที่หน้าบ้านโตเถียงกับอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะอีกฝ่ายถูกระบุว่าดื่มเหล้าและเปิดเพลงเสียงดัง
จนทำให้พวกเขาเดือดร้อนถึงขั้นนอนไม่ได้
เกิดขึ้นวันที่เก้าสิงหาคมตอนประมาณสักสามทุ่ม

เคยแจ้งตำรวจไปแล้วหลายครั้งแล้วด้วย
แต่คู่กรณีพอรู้ก็ไม่พอใจ

มาที่หน้าบ้านของพวกเธอแล้วข่มขู่คุกคาม

ก็เลยกลัวว่าครอบครัวจะได้รับอันตราย
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็เลยไปพูดคุยค่ะ
กับชายเจ้าของบ้านคุณนัทธพงศ์อายุ สามสิบห้า ปี

เขาก็จับกลุ่มดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง

เคยไปบอกไม่ฟังถึงขั้นต้องเคยแจ้งตำรวจกันแล้ว

แล้วตำรวจก็บอกว่าพี่เขาก็เข้ามาตรวจแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเขาเงียบ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพอมาแบบนี้แล้วเนี่ย
ทางด้านของคู่กรณีก็ให้ข้อมูลแบบนี้
เราก็ไปคุยกับคนในวงเล่ากันหน่อยอีกฝั่งนึงก็แล้วกัน
คือบ้านนั้นเขาก็ยอมรับเลยนะว่าอ้าวมันก็มีบ้านที่เสียงดังนะคุณนักข่าว
มันก็ไม่ได้เป็นทุกครั้งไหมคู่กรณีก็ควรจะมาบอกมาคุยกันดี
ไม่ใช่ว่าไปร้องเรียนตรงนั้นทีตรงนี้ทีไปแจ้งตำรวจ
ยอมรับวันเกิดเหตุยกพวกไปก็เพราะเหลือทน
แต่ไม่ได้จะไปทำร้ายอะไรเขาก็แยกแค่อยากจะไปพูดคุย
เคลียร์กับเขาเฉยอ้าวล่าสุดเรื่องนี้เป็นยังไง
เห็นเขาบอกคุยกันได้แล้วเหรอคะลองดูหน่อยค่ะ โอเคโอเคไม่ต้องมีพยานเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเห็นแบบนี้แล้วหูที่ฉันอยากให้เป็นแบบนี้ทุกคนทุกคู่ที่มีปัญหากันเลยนะคุณคิง
จับมือพูดคุยบอกโอเคเราไม่ติดใจเอาความกันแล้วเลิกแล้วต่อกันนะ
เป็นเพื่อนด้านที่ดีต่อกันอะจบลงแบบนี้ก็ดีค่ะ